อีกหนึ่งเรื่องจากเรื่องของคนเร่ร่อนกับรบพอมาดูที่เรื่องของพี่ควายกันหน่อย
เจ้าทองคำกับพี่คร้าว สองพันสิบ
สุดท้ายเขาได้กลับไปอยู่ในอ้อมกอดกันเหมือนเดิม

มันยิ้มหรือยัง ยิ้มหน่อย มีแต่คนยิ้มอะไม่ยิ้มสักทีอะ
อากาศมันร้อนไง
ไม่ใช่ ควายมันเลยไม่ยิ้ม ไง ค่ะ เจ้า ทองคำเจ้า ทองคำ

เหงือกพี่คล้าวแห้งแล้วเนี่ย
นี่คือนายสุรัตน์แพ้วเกรดหรือพี่คราว สองพันสิบ
ก็สาธิตการถ่ายเซลฟี่กับเจ้าทองคำ
แต่อย่างที่คุณบอกแหละมันร้อนมันร้อน

ไม่ได้โชว์ฟันขาวอวดสื่อมวลชนเลย

ทองคำก็สุดท้ายกลับไปคืนอ้อมอกพี่คร้าวอีกครั้ง
หลังจากที่นายบุญเลิศการพักดี
นายบุญเลิศเป็นนายกอบตศุกร์เดือนห้า

แล้วก็มีการใบบันทึกข้อตกลงต่อหน้าตำรวจ
ก็คือทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับโรงพักคันนายาวนะฮะ
นายบุญเลิศให้นายสุรัตน์หรือพี่คร้าวเนี่ย
นำควายไปดูแลเป็นการชั่วคราว
โดยมีผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
นำเงินหนึ่งแสนบาทไปถ่ายไปจ่ายให้กับใน ทางด้านของอบต.
นายกอบตให้แล้วก็ลงบันทึกเป็นหลักฐาน
ก่อนส่งมอบควายตัวนี้ให้พี่คร้าวกลับไปเลี้ยงชั่วคราวนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์บอกว่า
เงินหนึ่งแสนบาทในส่วนของผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่เกี่ยวข้องกับเงินของกลาง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทที่มีคนใจดีเนี่ยบริจาคไปให้พี่คราวผ่านทางออนไลน์นะครับไม่เกี่ยว
กันนะฮะ ส่วนเรื่องของความคืบหน้าของคดีตอนนี้ตำรวจยังคงสอบสวนแล้วก็สรุปอัยการกันก่อนนะครับ ขณะเดียวกันทางด้านของนายรัชพลศิริสาครทนายความของนายสุรัตน์ก็มีการยื่นหนังสือต่อผู้กำกับโรงพักคันนายาว
ขอให้ถอนข้อหาเรื่องของการเรียรายเนื่องจากว่าไม่ครบองค์ประกอบความผิดเพราะว่าข้อหาที่พี่คราวเนี่ยเขาบอกว่า
ข้อความที่พี่เขาเนี่ยไปโพสต์ในเฟซบุ๊กไม่ได้มีการระบุเรื่องของการเรียมรามหรือว่าไถ่ชีวิต
จึงไม่เข้าข่ายความผิดตามกฎหมายทางตำรวจก็รับไว้พิจารณา ขอย้อนกลับแบบนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมน่าจะจำได้
แต่เท้าความนิดนึง นายสุรัตน์หรือว่าพี่คราวคนนี้เขาเคยถ่ายรูปควายยิ้มคู่กันกับตัวเขา
โพสต์ในโซเชียลเซลฟี่กันจนโด่งดังเป็นที่ฮือหา
พอเป็นข่าวเป็นข่าวไปพี่คร้าวคนนี้บอกว่าควายถูกขายไปแล้ว
เขาไม่มีปัญญารักษามันไว้ แต่ว่าอยากได้เจ้าทองคำคืนกลับมา ค่ะ
คนก็เลยเห็นใจ แต่ไม่มีเงินคนก็เห็นใจก็เลยโอนเงินไปให้
เป็นการระดมทุนช่วยแต่เขาเนี่ยไม่ได้ใช้ข้อความว่าเป็นการเรียรายเงินนะ
แค่แบบอยากได้คนก็เลยโอนเงินไปให้แสนหก
แล้วก็เอาเงินนี้ ไปถ่ายแต่สุดท้ายเจ้าของควายตัวจริงก็คือนายกอบตเนี่ยบอกว่า
ผมไม่ได้ไม่ได้มีการขายผมคือเจ้าของควายพี่ขาวคนนี้พูดไม่ถูกต้อง
พี่ขาวอยากขอซื้อควายเองเพราะว่าตัวเองมีควายตัวเมีย
อยากได้เจ้าทองคำควายตัวผู้ไปอยู่เป็นเป็นคบคู่กัน ก็เลยมีการไปแจ้งความเรื่องของฉ้อโกงประชาชนไป ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็ขดงคดีไปก็ก็อยู่ในเรื่องของชั้นสอบสวนกันอยู่ตำรวจก็ยังคงเป็นคดีความกันอยู่
เอาไปเลี้ยงนะฮะสุดท้ายแต่ว่าเรื่องของข้อหาที่โดนสี่ข้อหาคือช่อกงประชาชน
แล้วก็ความผิดตามกฎหมายการฟอกเงินเนี่ย

ยังไม่สรุปว่าจะโดนกี่ข้อหา